บางคนหิวก็อยากจะไปหาอะไรกิน
แต่เพราะความหิวเป็นเหตุ
ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ
น้องใบตองครับ เขาไปโกรธอะไรต้นไม้ฮะ ค่ะ
คือดิฉันว่าต้นไม้โกรธอะไรเขามากกว่า

หล่นลงมาทั้งยวงแบบนี้ค่ะ

คืออยากกินกระถิ่น

ดีนะคะน้องไม่เป็นอะไรคุณผู้ชม

อย่าไปแบบกระโดดแล้วก็ดึงต้นไม้เล่นเนอะ

ไม้มันอาจจะแบบไม่ได้แข็งแรงมากด้วย
ถ้าอยากจะกินอะไรผมว่าง่ายนิดเดียว

สั่งเอาสิอยากจะกินนั่นอยากจะกินนี่

มีแม่ครัวพ่อครัวเขาทำให้